สวัสดี ครับ ข่าว ใส่ ไข่ สวัสดีค่ะ ข่าว ใส่ ไข่ สด ใหม่ อุ้ย ซอฟต์มากจริงๆ พี่หนุ่มดูสิ อืม ให้เยอะ อืม นะครับอืม นะฮะซอฟต์สุด

คุณพระดำครับ ตอนนี้เป็นไงบ้างแวดวงการเมืองของคุณ
อ่านข่าวเธอ ไม่ต้องมาสารแหน่ฉันไป ยุ่งวุ่นวายอะไรกับใครเขา อ๋อเหรออ๋อ

เอามาเรื่องของแท็กซี่เฉานะครับเขาบอกว่ามีพิธีกรชื่อดังจากเกาหลีเนี่ย
มาเมืองไทยขึ้นแท็กซี่ปรากฏว่าถูกไล่ลงคุณ
ไล่ลงจากรถแล้วเอาไม้ไล่ ฟาดเขาด้วย ไล่ ตีเขา
ของรู้สึกเป็นคิมอูรินะฮะเป็นพิธีกรรายการทีวีชื่อดังของเกาหลีใต้ นะครับ อืม
ซึ่งเป็นพิธีกรดังของแดนโสมได้มีการโพสต์คลิปออกมานะครับ
ถูกโชเฟอร์แท็กซี่ไทยเนี่ยถือไม้ไล่ตีกลางถนนแห่งหนึ่งของกรุงเทพ
มีคลิปไหมฮะ อ่าเราพูดคลิปตั้งนานแล้วต้องเอาคลิปมานะฮะ
นี่นะครับ อ๋อนี่พิธีกรเหรอ พิธีกร อืม

ฟังฟัง นี่นะ นี่นะครับเขาก็ถ่ายเอา
ไว้ 떨어. 계속 기사가 떨어. คุณต้องปิดนะฮะคุณหนุ่ม
อั นี้เขาอะไรกัน น เนี่ยนะครับก็คือโดยคิมอูริเนี่ย
เขาเดินทางมาท่องเที่ยวที่ประเทศไทย
ก็ไปใช้แท็กซี่นะครับใช้บริการแท็กซี่
ทะเบียนททหารหอหีบ แปดสามเก้าเจ็ด สีชมพู
ซึ่งแท็กซี่เนี่ยตอนแรกก็พาขับวนไปวนมา
จากปกตินะครับเคยนั่งสิบนาที

แท็กซี่เนี่ยเขาก็บอกเลยบอกว่าขอเพิ่มค่ารถหน่อย

เมื่อคิมอุริและเพื่อนที่นั่งมาด้วยกันก็ไม่ยอมจ่ายนะ
ก็ยังมีการหยิบไม้ออกมาไล่ฟาดเขาด้วย
ทั้งนี้นะครับคิมอูรินะครับได้มีการโพสต์คลิปดังกล่าว

ให้ระมัดระวังในการมาเที่ยวเมืองไทยหน่อย

คิมอุริได้ลบโพสต์ดังกล่าวไปแล้ว
แต่ว่าเรื่องราวดังกล่าวนั้นถูกแชร์ไปในโลกออนไลน์

เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งในปีนั้นเนี่ย
เขาเดินทางมาเที่ยวที่เมืองไทยเนี่ย

จนสุดท้ายเนี่ยนะฮะตามภาพนี้

กลายเป็นว่าแฟนคลับต้องไปเรียกแท็กซี่ให้

ถ้าวันไหนที่มาพร้อมกันบางทีแย่งกันเนี่ยขวดนั้น

แย่งกันเนี่ยสองคนเนี่ย นะ อ้าว
เป็นเรื่องที่ยังไงเดี๋ยวตำรวจคงต้องเรียกมาดูนะ
ไม่แต่เอาจริงไหมมันก็เป็นปัญหาทุกประเทศป่ะ
ทุกวันนี้ถ้าสมมุติคุณไปฮ่องกง
เราคิดถึงรถแท็กซี่ไปโบกๆอะ ก็เรียก

ไม่ไอ้เรียกยากไม่เข้าใจได้
แต่ไอ้ที่ว่ากรณีที่เป็นล่าสุดเนี่ยเป็นข่าวล่าสุดเนี่ยคือเรียกแท็กซี่ แล้วไปตีเขา
นั่งแท็กซี่ไปแล้วพาเขาวน
พาเขาวนไม่พอไปขอเงินเพิ่มเขาอีก

ไล่เขาลงจากรถแล้วเอาไม้ไล่ฟาดเขาเนี่ย
ก็เขาถึงบอกแอปพลิเคชันของประเทศไทยมันยังผิดกฎหมายอยู่

แต่อันนี้น่ากลัวมากเลยเอาไม้ลงไป

ใช่นะอันนี้เนี่ยคุณเอาเอาเอากล้องนี่นี่นี่ เห็นแล้ว
จะคุยกันด้วยอะไรก็ไม่รู้แหละแต่ว่าจริงไม้นี่ก็ไม่ควร

พอเป็นต่างชาติ ทหแปดสามเก้าเจ็ด

ก็ไม่รู้นะแต่ว่ายังไง เขาใช้คำว่าเช็คได้ ก็ถือว่า ซวยไปอะ
เช่าก็เช็คได้นะฮะทุกวันนี้จับได้

ไปอีกหนึ่งข่าวที่วันนี้หลายคนฟิล์มบอกแม่เขาร้องไห้เลย

นำเสนอว่าโอเคละฟิล์มติดคุกหนึ่งปี

เมื่อฟิล์มรัฐภูมิโตคงทรัพย์ถูกสารอาญาพิพากษา
ให้จำคุกหนึ่งปีปรับเงินนะฮะหนึ่งแสนบาท

ทรัพยากรเป็นโจทยื่นฟ้องในความผิดฐาน
ร่วมกันประกอบธุรกิจบัตรเงินอิเล็กทรอนิกส์นะฮะ

แล้วก็ร่วมกันประกอบธุรกิจบัตรชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์

แต่ด้วยความที่เจ้าหน้าที่นะฮะเจ้าตัวเนี่ยรับสารภาพ
ซึ่งก่อนหน้านี้ฟิล์มขึ้นศาลนี่ไม่ใช่ครั้งแรก
ครั้งที่เขาขึ้นศาลเนี่ยเขาให้การรับสารภาพโดยหมด
แล้วก็ที่สำคัญคือไม่ต่อสู้คดีฮะ
จึงลดโทษกึ่งหนึ่งเหลือจำคุกหกเดือน
ปรับเงิน ห้าหมื่น บาท
แล้วก็เจ้าตัวเนี่ยไม่เคยมีคดีความมาก่อน

แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยฟิล์มมีชื่อเสียงมีหลักมีแหล่ง
โทษจำคุกจึงรอลงอาญาสองปีฮะ
แต่ในขณะเดียวกันต้องมารายงานตัวหนึ่งปี
บำเพ็ญประโยชน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ซึ่งหลังจากที่ศาลได้พิพากษาแล้ว
เวลาต่อมาฟิล์มก็ได้โพสต์ภาพของสำนักข่าวแห่งหนึ่ง
เขียนข้อความว่าข่าวสมัยนี้ทำไมมั่วกันนักนะ
พ่อแม่ผมอ่านหัวข้อข่าวตกใจกันหมดเลย

ไม่ต้องตกใจกันนะครับ ก็มาเสียแค่ค่าปรับ
ไม่ได้มีอะไร คนโทรมากันเต็ม
ผมอ่านหัวข้อยังตกใจเลย
ช่วยเขียนให้มันถูกด้วยนะครับด้วยความเคารพ
ซึ่งในเวลาต่อมาฟิล์มก็ได้โพสต์ขอบคุณทุกกำลังใจ
แล้วก็ชี้แจงเหตุผลที่ไม่ต่อสู้กับคดีทางศาลว่า
ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้เขาก่อนอย่างแรก
ครั้งนี้ผมตัดสินใจยอมรับผิดและก็ไม่ต่อสู้ทางศาลต่อไป
เพราะเนื่องจากเรามีเจตนาที่ดีในการทำธุรกิจเพื่อประชาชน

หรือเป็นการที่แบบระดมทุนมานะ
เอาเงินซื้อแล้วก็ซื้อเป็นเครดิตเทอมเอา
มันอาจจะเร็วไปสำหรับคนที่จะเข้าใจ
เพราะฉะนั้นกฎหมายมันก็อาจจะยังไม่ครอบคลุม
บางคนอาจจะตีความไปถึงแชร์แชร์ แชร์ ลูกโซ่ด้วยเหมือน ลูกโซ่
ทั่วไป ทำไมอะ มีเหตุผลมาก พูดถูก เออมี เหตุผลมาก ตีความมาแล้ว นี่ เป็นไงล่ะ
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเขาก็เลยรู้สึกว่าโอเคละ
เขาไม่ต่อสู้กับศาลหรอกเพราะว่าเจตนาที่ฟิล์มเขามีเนี่ย
เขาบอกว่าในการทำธุรกิจเพื่อประชาชนอาจจะไม่ทันระวังต่อเรื่องกฎหมายใหม่ๆ
ทำให้เป็นการกระทำผิดทางอาญา
โชคดีที่สารท่านยังเมตตาแล้วก็มองเห็นในเจตนาของผม
ตอนนี้ธุรกิจของผมโตขึ้นกว่าเดิมครับและแน่นอนผมก็มีทีมกฎหมายและผู้ใหญ่ต่าง
คอยให้คำแนะนำมากขึ้นนี่อาจเป็นสัญญาณว่า
ผมกำลังจะโตขึ้นทุกวันหรือเปล่า ฟิล์มก็ถามอย่างนั้น เออ
ผมต้องเตรียมอะไรสำหรับสิ่งอ๋อเป็นนักการเมืองฟินไหมคะ

นักการเมืองฟิล์มเธอ อยู่พักเดียวกับนั่นเธอ
เขาเปิดร้านโรงศพ เออเปิดร้านโรงศพที่เอาโรงศพเล็กๆมาให้ฉัน
งด้วยนาตาเรีย เพเอาให้ โอ้ ถ้าอย่างนั้นอะก็ลงคู่เขาให้คู่ เนาะแล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลเขาบอกเวลาเนี่ยจะเป็นเครื่องยืนยันให้เหมือนเรื่องร้ายๆที่ผ่านมาเทคโนโลยีในปัจจุบันเนี้ยนะฮะมัน เอาลงศพให้คุณใช่ไหม เตรียมให้คุณลงแล้ว

การทำธุรกิจแม้จะมีความคิดสร้างสรรค์สุดท้าย
เราก็ต้องรอจดกฎหมายชัดเจน

เออก็นั่นไง ใช่ หมาย มันก็ยังไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเราก็ยังต้องอ่านข่าวแท็กซี่กันไปอย่างนี้ใช่
เรื่อยๆ อูเบอร์จบไปแล้วอูเบอร์ไม่มีแล้ว อูเบอร์จบไปแล้วใช่ไหม หมายถึงว่า
ตอนนี้Uber กับGrab รวมกันไป ที่เรียบร้อย แล้ว ใช่ไหมมันก็ยังไม่จบอะจบละรวมกัน กั บแกร็บ อืม อ่า
คือหมายถึงว่ามันอาจจะยังไม่เป็นที่ยอมรับในวงกว้างขนาดนั้นหรือเปล่าคะ
เขาก็อาจจะแบบว่าถ้าสมมุติคนที่ไม่ตามตามมันก็มีคำถามอยู่ว่า
ถ้าสมมุติวันหนึ่งไอ้แอปพลิเคชันพวกนี้มันเข้ามาถึงทุกคนหมด

หรือไอ้คนที่เขาขับแท็กซี่มาตั้งแต่สมัยหลายหลายสิบปี อ่า

มันก็เข้าใจกันนะ นะ โอ้ย

อย่าตัดตอนคุณหนุ่มฟังสิ
อย่าตัดตอน และอย่าโพสต์เฉพาะส่วนจนน่ากลัวจนเกินไป อย่าตัดตอน
หมายถึงว่าพาดหัวข่าวอันนี้พูดถึง
เดี๋ยวจะเข้าใจผิดไปกันจากคุณฟิล์มเขาฝากมาอย่างนี้

เออนะบางทีพาดหัวข่าวไป
ฟิล์มสติ มาแล้ว อันนี้
ด่าตั้งแต่แรก

ยังยัง อืมนะเอาอีกหนึ่งข่าวอันนี้ก็เป็นข่าวช็อกสะเทือนแวดวงธุรกิจ

เมื่อทอมสันรอยสเตอร์สำนักข่าวและผู้ให้บริการข้อมูล
ทางด้านการเงินยักษ์ใหญ่ของโลกเลยนะคะ
ประกาศแผนปรับโครงสร้างองค์กรครั้งใหญ่
ด้วยการปลดพนักงาน สามพันสองร้อย ตำแหน่งนะพี่นะ
ปลดเยอะมากเลยพร้อมกับปิดสำนักงานอีกหลายสิบแห่งทั่วโลกด้วย
โดยจะใช้เวลาดำเนินการภายใน สอง ปีที่จะถึงนี้เนี่ยนะคะ
ทั้งนี้ผู้บริหารของรอยสเตอร์ก็มีสำนักงานใหญ่
อยู่ที่นครโตรอนโตประเทศแคนาดา
ก็บอกในระหว่างการประชุมร่วมกับนักลงทุน
บอกว่าการปรับลดพนักงานดังกล่าว
คิดเป็นอัตราลดลงราว สิบสอง
จากจำนวนพนักงานทั้งหมดขององค์กรนะคะ
ขณะที่จำนวนสำนักงานจะลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
จากปกติเนี่ยตอนนี้จะเหลืออยู่แค่หนึ่งร้อยสามสิบสามแห่งเท่านั้นทั่วโลก
พนักงานส่วนใหญ่ได้รับแจ้งถึงแผนการปรับโครงสร้างขององค์กร

พร้อมกับเสริมบอกว่าโดยปกติเนี่ยบริษัทของเรา
จะมองหารู่ทางทำธุรกิจให้มีประสิทธิภาพอยู่เสมอ
ซึ่งแน่นอนค่ะว่ามันอาจจะส่งผลกระทบต่อพนักงาน

เพราะว่าต้องการจะปรับสมดุลของทรัพยากรในองค์กร
ให้มันสอดคล้องกับความต้องการของลูกค้า
ซึ่งมันเป็นสิ่งจำเป็นมากในภาวะที่เศรษฐกิจตอนนี้

ว่าการประกาศแผนปรับโครงสร้างธุรกิจนี้
รวมถึงการปลดพนักงานจำนวน สามพันสองร้อย ตำแหน่งเนี่ยนะคะ

ก็ประกาศนะคะปิดโรงงานพร้อมกับปลดพนักงาน

เยอรมนีก็ประกาศขายแบรนด์ทิ้ง
พร้อมกับแผนลดพนักงาน หนึ่งหมื่นสองพัน ตำแหน่งเช่นกัน

ก็ถือว่าเป็นผู้ค้าปลีกเฟอร์นิเจอร์รายใหญ่ที่สุด

สวีเดนก็ประกาศปลดพนักงาน เจ็ดพันห้าร้อย คนจากทั่วโลก
ภายใน สองถึงสาม ปีข้างหน้าเช่นเดียวกัน
คือปลดหมดเลยตอนนี้มีการปรับแผนธุรกิจใหม่กัน

คือมัน ก็เดี๋ยวนี้บางทีอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้คน
ไปใช้เทคโนโลยีในการแบบมาทดแทนคน
ก็ก็อาจจะ เกี่ยวด้วย ส่วน หนึ่ง เอางี้เมื่อก่อนเรา เราเราย้อนกลับไปสักห้าหกปีที่แล้วอะ
ธนาคารมีอยู่ทุกจุด มีอยู่ทุกจุด อืม
วันนี้ธนาคารเมื่อก่อนที่เรารู้สึก ว่าการ ทำงานเริ่มหายละเริ่มหยุด
เมื่อก่อนพ่อแม่เราจะปลูกฝังเราว่าต้องทำงานแบงค์นะ
เพราะอยู่กับการเงินมันจะมั่นคงที่สุด
คุณดูสิมาถึงยุคนี้พศนี้
คนทำงานธนาคารทั้งหมด กลับกลายเป็นว่าหายไปหมดแล้วอะ
ธนาคารเริ่มทยอยทยอยปิดตัว
แม้กระทั่งเขาบอกว่าวันหนึ่ง นักข่าวก็คือประชาชนทุกคน

เมื่อไหร่จะแบบเสนอข่าวอะไรลงไปก็ทำกันได้หมดเลย

จริง อีกหน่อยเราก็ไม่ต้องทำอะไรกันแล้วนะ วัน

อยู่บ้านแล้วก็ใช้เงินเธอ เออ

เขาบอกว่าไอ้ช่องทางในการหาเงินต่าง

มันอยู่ที่ว่าพวกเราจะทันมันหรือเปล่าพี่
แต่แอบเห็นข่าวล่าสุดนะ
ที่บอกว่า จะเก็บภาษีของการแบบสั่งซื้อของออนไลน์อะเนี่ยมันจะ ทำไมฮะก็ใช่ไงถ้า สมมติมีแล้วเมื่อ วาน ออกมาแล้ว
คุณขายอะไรนะ ชื่ออะไรนะ โทมิน สมมติวันนี้มีคนสั่งโทมินสองร้อยอัน อะไรนะ โทมิน เออ อ๋อเปล่า

นี่เขาจัดการ ปัด
ดูสิตัวแทนเป็นคนจัดการ

แต่ล่าสุดคุณหนุ่มฮะเราได้รู้ตัวคนขับแท็กซี่แล้วนี่ใช่ไหม

สุรชาติ อาจวงศา สุรชาติ

โดยกรมขนส่งอยู่ระหว่างการติดตามตัวอยู่นะครับ
แล้วก็ชี้แจงข้อเท็จจริงในวันพรุ่งนี้นะครับวัน ที่เจ็ด เวลาประมาณเก้าโมงเบื้องต้น เก้า โมง
พฤติกรรมดังกล่าวมีความผิดนะครับตามพรบรถยนต์พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองฐานไม่ส่งผู้โดยสารตามที่ตกลงมีโทษปรับ หนึ่งพัน บาท
และฐานแสดงกิริยาไม่สุภาพมาตราหนึ่งมาตราห้า สิบเจ็ด นะฮะ ห้า สิบเจ็ด

นั่นแหละนะฮะวันนี้ก็รู้ตัวกันแล้ว
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาสามสาวโพสต์

ติ๊ดประคองตัวเป็นโสดมานาน

เนี่ยเดี๋ยวพี่ต้องอ่านเนี่ยใช่ไหมอันนี้

หนูก็ไม่รู้นะ แต่เขาบอกอนันดาเหรอไม่ใช่
นี่ เออนะมีอยู่สองคนไงเห็นข่าว ก่อนเดี๋ยวกลับมา
คุณดูนี่คุณหนุ่มอาจจะต้องชอบมากขำ อะไรครับ
ขำคุณคุณตอแหลนะบางทีเนี่ยการแสดงของคุณ

คือเอา แค่ขำๆสาวโพสต์สามคนผัวเมีย คนบอกเออเดี๋ยวบอก
ให้แฟนหนุ่มจับเต้าเพื่อนเล่นได้ว่ะ ชอบ อุ๊ย

แล้วทำไมอะ ทำไมไปทำอย่างนั้นล่ะจับเต้า เพื่อนเล่น คืออะไรอะ

เฟซบุ๊กนัชชานะฮะกอบทรัพย์เนี่ยได้ออกมาโพสต์รูปภาพแล้วก็เรื่องราวของตนเองเนี่ย
ในลักษณะ ที่อยู่กินกันอยู่กินกับแฟนหนุ่มแล้วก็หญิงสาวอีกคนนึง เหรอ
ก็แปลว่าสามคนเรารักกันเนี่ยนะครับคล้ายกับรูปครอบครัว
พร้อมระบุว่าไม่ใช่เมียน้อยค่ะอย่างนี้เขาเรียกว่าเมียเยอะ
อื มผู้หญิงคนนี้เป็นคนโพสต์แล้วก็เปิดหน้า ได้อย่างเงี้ยเหรอเออ ผู้หญิงด้วยแล้วก็ไม่พูดเยอะเจ็บคอ
รักทั้งสองคนไม่ชอบก็ไม่ต้องมาวุ่นนะคะ
ช่วยกันทำมาหากินถือว่าผ่านแล้วก็มีแฮชแท็ก
ค่าแรงคูณสาม ทั้งนี้หลังจากที่โพสต์ดังกล่าวนะฮะ อุ้ย
ถูกแชร์ออกไปก็ต่างมีคนเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์
แต่ฉันว่ารู้สึกการอยู่กันสามคนผมยังเป็นเรื่องปกติไปแล้วอะ

ใช่หมายถึงว่า คนเขาก็เป็นอย่างนี้กันเยอะแยะแล้วว่ะ

ทนายที่ไปออกรายการเธอบ่อยๆชื่ออะไรนะ

แต่ถ้าอยู่กันแล้วไม่ทะเลาะกันได้ก็ไม่เป็นไร

คนที่โพสต์ดังกล่าวเนี่ยเปิดเผยว่าสำหรับโพสต์ดังกล่าว
จริงแล้วตนทั้งสามคนไม่ได้เป็นผัวเมียกันหรอก
เพราะหญิงสาวอีกคนในโพสต์เป็นเพื่อนสนิทเธอ
แต่เป็นเพื่อน สนิทแล้ว คนที่หมายถึงคนไหนเป็นเพื่อนสนิท คนที่โดนบีบเต้าอะเป็นเพื่อนสนิทของตน
ส่วนผู้ชายก็เป็นแฟนของตัวเองนั่นแหละ
แล้ว ไม่ ว่าเหรอ อ้าวแล้วให้มา จับ จับจับหน้าอกเพื่อนอย่างเงี้ยเหรอ

อย่าคิดเยอะหยอกล้อหยอกเล่นกัน
หนุ่มหนุ่มดัดจริตทำเป็นกลัวทำเป็นตกใจ
เขาให้จับอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ ก็แฟนตัวตัวผู้หญิงที่โพสต์เข้าใจกว้างมากเลยอะ เนาะ เออ

ผมอยากรู้คุณเนี่ย เขาไม่ว่าเหรอ?
คุณมีผัวคุณให้ผู้หญิงเอ้ยผู้ชายคนอื่น
กระเทยคนอื่นจับของแฟน ก็ได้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

มันจิตใจอมหิตผมจะบอกให้
โรคจิต อี โรคจิต ใช่ไหมตั๊ก ถ้า ผู้ชายกินกับเราแต่เขาก็ต้องกินกับคนอื่นได้
ไม่ใช่ไม่ใช่นั่นมัน อันนั้นมัน แล้วคุณก็ ยอมปล่อยให้เพื่อนคุณ จับได้เหรอ
โรคจิตจะบอกให้ มนุษย์ มนุษย์โรคจิต อ้าวอย่างฉันมันไม่ได้มีรักแท้
ฉันคิดเสมอวันหนึ่งเขากินกับเราได้เขาอยู่กับเราได้เขาก็ต้องอยู่กับคนอื่นได้
พี่มดจำใจกว้างอะเป็นคนใจกว้าง
โพสต์ลักษณะแบบนี้มีคนเข้ามากดไลค์แล้วก็คอมเมนต์มาก
ทำให้ตนเนี่ยได้รับการจ้างงานเพิ่มมากขึ้น
แต่ทั้งนี้ตนก็ไม่ได้คาดหวังว่าโพสต์ดังกล่าวเนี่ย
จะเกิดกระแสเพื่อหวังเอายอดไลค์อะไรนะ
แนทยังบอกว่าเรื่องที่แฟนหนุ่มของตัวเองไปจับหน้าอกของเพื่อนสนิท
ตนตามรูปภาพนั้นน่ะตนเป็นผู้บอกให้จับเอง
โอ้ นั่นไงใจกว้าง นะตน

เก็บภาษีไหมคะ ก็ถ้าอะมันเป็นแอปพลิเคชัน

ลูกค้าก็เล่นกับเพื่อนสนิทตนแบบนี้
ซึ่งเพื่อนก็ไม่ได้คิดอะไรลูกค้าเขาเล่นกันอย่างนี้อยู่แล้ว
และให้แฟนตนเองจับหน้าอกก็ถ่ายรูปก็เป็นเรื่องปกติตกใจอะไร เป็น อะไร เหรอ
ส่วนมองที่ว่านุ่งผ้าคุณหนูนั้นยืนยันโพสต์นี้โพสต์นี้มีการพูดถึงกันเยอะนะ
เขาบอกว่าที่นุ่งผ้าขุนหนูนั้นยืนยันว่าสวมชุดชั้นในไว้ข้างในค่ะ
ไม่ใช่การถ่ายรูปภายหลังเสร็จ ภารกิจบน เตียงผมไม่ เชื่อ
ผมไม่เชื่อ ต้องดึงลงมาให้ดู ทำไมอะ
แล้วก็เพราะตนสามคนนอนกันคนละห้อง
แล้วรูปที่ถ่ายก็อยู่ในภายในรีสอร์ทขนาดที่ไปต่างจังหวัดด้วยกัน
แนทยังกล่าวที่ว่าขอโทษนะฮะที่ทำให้สังคมเนี่ยเข้าใจผิด
ตนไม่ได้มีเจตนาให้เกิดกระแสดราม่าแบบนี้
และตนก็ไม่ได้รู้สึกกลัวว่าจะทำให้คนอื่นมองตนไม่ดี
เพราะคนสนิทก็รู้จักตัวเองดีอยู่แล้ว
อีกทั้งตนเองก็เขียนโพสต์เล่นอย่าไปคิดเยอะ
ผู้ชายบ้างดีกว่าแฟนเจ้าของที่ โพสต์ อืม
ว่าตนกับแฟนสนิทกับจริงแล้วสนิทกับน้องผู้หญิงคนนั้นมาก

ซึ่งรูปที่ถ่ายกันตอนที่นุ่งผ้าขุนหนูแล้วก็มีการจับหน้าอกนั้นน่ะ
ตนก็อยากถามก่อนว่าผู้ชายจับหน้าอกผู้หญิงนี่มันผิดเหรอคะ
ผู้ชายจับหน้าอกผู้หญิงมันผิดเหรอ?
คุณผู้ชมก็ตอบกันเข้ามาแล้ว กันอยากรู้เหมือนกันอืม
ถึง แม้ว่าตนจะจับหน้าอกคนที่ไม่ใช่แฟนตน ไลน์กันเข้ามา
ตนก็ได้รับอนุญาตจากแฟนตัวเองอยู่แล้ว

ซึ่งน้องคนที่ตนไปจับหน้าอกเขาอะ
ก็อนุญาตให้จับเล่นเช่นกันว่ะ

แล้วตนเองก็ไม่ได้คิดเกินเลยหรือไม่ได้หิว

ทำไมเดี๋ยวนี้เป็นพ่อคนเธอดูซอฟต์ลงเรื่องพวกนี้เนอะ
มีลูกสาวไม่ ได้นะอย่างเงี้ย เออ

คือผมก็แต่ผมรู้สึกว่ามันทำอย่างนี้มันมันไม่ใช่ว่ะ

คือถ้าจับเล่นโดย แล้วผู้ชายลงหม้อสุกี้กันมันใช่เหรอคะ

เห็นไหมล่ะฉันได้ฉันนั้น
ไม่ไอ้นี่มันมันคนละมันคนละ คนละความหมายนะ

ดีดีสอนตัวเองลูกสอนตัวเองนะคะ ตบปาก
สอนตัวเองแล้วก็ยึดมั่นในคุณธรรมยึดมั่นในความดี
ปฏิบัติดีปฏิบัติ ชอบให้มันได้ เข้าใจไหม โรคโรคจิต

หนูคุณผู้ชมช่วยส่งไลน์มาหน่อยสิ

เล่นใหญ่โชว์กำลังภายในฉลองหิมะแรก
แต่ว่าฉากจบเขาบอกดูไม่ได้เลยนะครับ
คือสำนักข่าวประเทศจีนเขามีการรายงานบอกว่าสภาพอากาศในหลายพื้นที่ของเมืองจีน
ได้มีโอกาสต้อนรับหิมะแรกของฤดูหนาวในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ
นี่นะครับ นี่ชายหนุ่มคนนี้เนี่ยนะเห็นไหมฮะ
เขาดีใจสุดขีดนะครับหลังจากที่ได้เห็นหิมะ
เขาก็เลยโชว์บรรเลงเพลงจีนเลยเพลงมวยจีนเลย

ที่วัดเฟิงสู้อยู่ที่มณฑลเหอหนาน
นี่ครับเขาเอา หัว เนี่ย ตกไหม ตกไหมตกไหม
ขึ้นไปแล้วก็ ทำท่านี้ไว้
นี่ โชว์ปรากฏ ลื่น โอ๊ย
ตก ใช่ไหม โอ้ ย โอ้ย
เป็นไรหรือเปล่า ลื่น

กำลังเขาเรียกเป็นการออกกำลังภายในนะครับ

แต่ว่าท่าไม้ตายอยู่ที่การขึ้นไปทำท่าหกสูง
แล้วก็ค่อยยืดตัวขึ้นกลางอากาศ

เริ่มเซไปตามแรงถ่วงน้มถ่วงนะฮะ
ประกอบกับพื้นที่ลื่นจากหิมะ
ทำให้เขาเองสูญเสียการทรงตัว

เนี่ยนะฮะโชคดีนะครับคนผู้ชายคนดังกล่าวนั้น

แล้วก็เดินกลับขึ้นมาได้ตามปกตินะครับ

แล้วก็ร่วงตกกระแทกใส่แนวกำแพงด้านล่างอีกครั้งหนึ่ง

นี่นะครับเขาบอกว่าคลิปดังกล่าวเผยแพร่ออกไป
ก็อาจจะมีอาการมืนเมาระหว่างเดินทาง

แต่เขาบาดเจ็บแล้วก็มีแผลถลอกเล็กน้อยเท่านั้นเอง
โชคดีไปเนาะ ครับ
มาที่ข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษากันบ้าง
บริษัทเทพพดุงพรมะพร้าวจำกัด
ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายสินค้าภายใต้แบรนด์ชาวเกาะแม่พลอยแล้วก็ยอดดอย
จัดกิจกรรมมอบทุนการศึกษาประจำปี สองพันห้า
โครงการนี้นะครับพูดเลยว่าบริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัด

เพราะจัดต่อเนื่องมาเป็นปีที่ สิบสอง แล้ว
ภายใต้โครงการปีที่ สิบสอง แห่งการแบ่งปัน ห้าสิบ โรงเรียนทั่วประเทศ
ทุนการศึกษา สิบ ล้านบาท ให้กับโรงเรียนในโครงการพระราชดำริ
ของสมเด็จพระเทพพระรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีนะครับ
ศูนย์การศึกษาพิเศษและโรงเรียนในถิ่นธุรกันดารทั่วประเทศครับ
แล้วก็ที่ผ่านมานะฮะได้มอบทุนการศึกษามากกว่า เจ็ดร้อยสิบหก โรงเรียน
รวมเป็นเงินแล้วหนึ่งร้อยหกสิบเก้าล้านบาทฮะ
เพื่อช่วยโรงเรียนที่ได้รับความเดือดร้อนจากประสบปัญหาขาดแคลนทุนทรัพย์
ในการนำไปปรับปรุงซ่อมแซมโรงเรียนโดยจะเน้นมอบทุนการศึกษาให้กับโรงเรียนที่ได้รับผลกระทบจากภัยธรรมชาติ ปรับปรุงซ่อมแซมโรงอาหารเพื่อให้ถูกสุขลักษณะนะฮะรวมไปถึงพัฒนาสื่อการเรียนการสอนระบบสาธารณูปโภค ค่ะ
เช่นการสร้างห้องสมุดเพื่อการเรียนรู้
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยปัญหาใหญ่เลยคือปรับปรุงน้ำประปาในโรงเรียน

ทางบริษัทเทพดุงพรมะพร้าวจำกัดก็เลยให้ข้อมูลว่า
ที่เขาได้ทำหน้าที่เป็นสื่อกลางในการมอบทุนการศึกษานี้
ก็เป็นเพราะว่าการสนับสนุนของลูกค้าทุกท่านนะคะ

ที่ได้ร่วมมอบโอกาสการศึกษากับเยาวชนมากมายในถิ่นธุรกันดารค่ะ
แล้วก็จะมุ่งมั่นพัฒนาสินค้าที่มีคุณภาพ
ภายใต้แบรนด์ชาวเกาะแม่พลอยแล้วก็ยอดดอย

เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการวางรากฐานของสังคมไทยให้แข็งแกร่งแล้วก็ยั่งยืน
หากโรงเรียนใดประสบปัญหาขาดแคลนทุนทรัพย์หรือว่าต้องการความช่วยเหลือนะคะ
ก็สามารถแจ้งความจำนงเข้ามาได้ที่บริษัทเทพดุงมะพร้าเทพดุงพรมะพร้าวจำกัด
เอาละฮะ ช่วงหน้าพระเอกโคตรติดทำไฮโซท้อง
เป็นไฮโซด้วยเหรอเนี่ยมีแต่คนถามว่า ไม่รู้ ซันนี่ป่ะ
เพราะว่าเพราะซันนี่ครองโสดมานานสุดอาจจะกลับมาเล่าให้ฟังฮะ
มา อะจีพระเอกโคตรติดเหรอ มีเรื่องเผ็ดแสบ

แซ่บและเด็ดมาให้ตะลึงตึงโป๊ะกันอีกแล้ว
ทำไม ล่าสุดวงในต่อสายด่วนมากระซิบข้างหูว่า
เดือนหน้ามกราปี สองพันสิบเก้า เนี่ยพระเอกโคตรติด
กำลังจะสละโสดแบบสายฟ้าแลบ
หลังจากที่เก็บ รักษาความ ความโสดมานาน
ซึ่งเจ้าสาวก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เป็นไฮโซคนสวย
เป็นไฮโซนะรวยมาก
นามสกุลคงคุ้นหูเป็นอย่างดี
เพราะฝ่ายหญิงออกอาการเบนโลให้เห็น

แอนดริว แอนมีใครบ้างนะ แอนดริวที่
มีอนันดานั้นจะมีคนที่แบบไม่มีแฟนจริงมีซันนี่
กับเออ แต่อนันดาก็ไม่ได้มีแฟนนั่นนะเขาก็ ใช่ไหมอะก็ไม่รู้กับสาว
ขึ้นแบบเรียบง่ายณพิพิธภัณฑ์ชื่อดังใจกลางเมืองกรุง ซึ่งเป็นอืม

ทอง สีทองทองเธอ นะฮะ สีทองทองสิว่อง อืมเหรอ สีทองทองเลยเหรอใคร วะ อ่านแล้วแบบมันไม่รู้อย่างเงี้ย ไม่รู้จะ พันอะไร

อะไรอย่างงี้ไหม พิพิธภัณฑ์ชื่อดังใจกลางเมืองกรุง เขาบอกว่ายังไงนะ

แต่เนี่ยมันเรื่องราวน่ายินดีชัด
แต่งงานมีครอบครัวได้ทายาทตัวน้อย
มาเป็นโซ่ทองคล้องใจน่าจะแฮปปี้จะตาย

ซันนี่กวนประสาทกูอีกแล้ว ผมสายแฟชั่นเป็นอันว่า
ตัดเขาจากตัวเลือกอักษรย่อได้เลยทันทีไม่ใช่เขา
แต่จริงเดี๋ยวก็รู้แล้วไหมอีกนิดเดียวก็จะเดือนหน้าแล้วอะ
แล้วเขาก็มีการสู่ขอกันไปแล้ว
ไม่รู้พี่ต้องไปตามดูว่ามีใครไปสู่ขอแล้ว
เขาก็คงประกาศในอะไรของเขาแล้วแหละถ้าเขาไปสู่ขอแล้วอะถูกปะล่ะ
อะหรือมันอาจจะไม่ใช่พระเอกรุ่นเราเหรอพระเอกเด็กน้อยป่ะ
ใครเราจะมีใครพระเอกติสไม่รู้ว่ามันใครอะ
มีใครติดๆบ้างไงน้ำมีไหม

มันก็เข้าไปดูไอจีพี่เป้สิว่าแบบ ไม่ ไม่ พี่เจ้เขา ก็ไม่ได้เป้ก็ ไม่ได้ ติด นะไม่ได้เป้ก็

เออมีเป้อารักษ์อีกอะมีใครอีก มีใครอีก

เป้ ไม่มีแฟนอยู่แล้วนะ แต่ว่าถ้าเป็นพี่เป้ป่านนี้ถ้าเขาไปสู่ขอจริง
เดือนหน้าเขาจะแต่งเขาคงโพสต์ลงแล้วแหละว่าเขาไปสู่ขอแฟน ถูกปะล่ะใครวะ
มีไหมอะ เนี่ยตีกันไปนะ ใครโป้ ไหนอีกอะ โป๊ ตอาน เสียโป้เสียโป้เปล่า เสียโป้อานนท์เปล่า พระเอกเรื่องอะไร
พระเอกเรื่องอะไร มีใครอะใคร ฮะ ไม่รู้อะ แอนดริวเหรอ แอนดริวที่แบบเขาบอกประคองความโสดมานานแสนนานอะ เดา นี้
ก็แอนดริวไงที่โสดมานานแสนนาน เหรอ ไม่มีใครแล้ว เดี๋ยวก็รู้แล้วอีกอึดใจ เดี๋ยวก็รู้เดือนหน้า แอนดริวสิไม่เคยมีแฟน รู้แล้ว
ดิวไม่เคยมีแฟนถ้าสมมุติเป็นเขาบอกว่าเป็นพระเอกที่แบบว่า
เรียกว่ารักษาความโสดมานมมานานก็จะเป็นใครเป้ก็เคยมีแฟนตลอดถูกป่ะ
นี่เป็นพระเอกที่รักความรักษาความโสดมานมนาน คำว่ารักษาความโสดเนี่ยอาจจะไม่ได้แต่งงานคงจะมีแฟนหรือเปล่า
แต่เราอาจจะไม่รู้หรือเปล่า ไม่มีจริงๆเหรอ หรอ แอนดริวไงไม่มีแฟน เขาว่าแอนดริวไม่มีแฟนเลย
อันนี้ไม่รู้แล้ว พูดเดียวกันเป๊ะเอามาอย่างนี้อันนี้สำหรับความหวานเลยค่ะ
คุณจียอนก็ไปคอมเมนต์แซวอาเดอะสตาร์ค่ะก็คบกันมาสักพักแล้วนะคะ
สำหรับคู่ของหนุ่มอาอานัทพลกับแฟนสาวเน็ตไอดอลเอื้อยพรสวรรค์ผู้เสือ
หรือว่าเรารู้จักกันในชื่อของน้องเอื้อยบ้านเบี้ยว
นะคะ วันนั้นที่เรานำเสนอข่าวกันไป รู้จักไหมน้องเอื้อยน้องเอื้อย เบี้ยวสิก็ชอบเอื้อยไหมเธอเอื้อยไหมหนุ่มเอื้อย อุ้ยเอื้อยที่เป็นเด็กมอรังสิตเป็นเน็ตไอดอลไง
ที่ถ่ายรูป เออแล้วบ้านเบี้ยวไงเธอ
แต่ยังไม่เคยเปิดตัวกันอย่างเป็นทางการสักทีนะคะแล้วก็เมื่อช่วงที่ผ่านมาก็มีภาพของหนุ่มอาร์
ไปถือเค้กวันเกิดในอินสตาแกรมของฝ่ายหญิง ซึ่งเอื้อยก็ได้โพสต์อวยพรวันเกิดของอา
ถือว่าเป็นการเปิดตัวแบบว่า แบบเนืองๆกันเลยอะล่าสุดทั้งคู่ก็ได้โพสต์
เปิดตัวอย่างเป็นแบบแบบทางการเรียบร้อยเลยนะคะโดยใน Instagram ของอา
แล้วก็เอื้อยต่างก็แท็กหากันแล้วก็ลงรูปที่ลงนั้นก็เป็นรูปที่แบบกอดคอจับมือกัน
ดูหวานมากท่ามกลางทุ่งนาที่มีลมพัดอะไรแบบนี้
นอกจากเหล่าเพื่อนพี่น้องในวงการที่พร้อมก็จะมาแซวแล้วเนี่ย

เขาก็แบบน่ารักเขาก็ไปแซวอะไรอย่างนี้

นะครับคือทางภรรยาของแก

พูดบอกว่ามีคนไปว่าเขา
คือแค่ไปทำหน้ามาคุณพระดำดู

นี่ อ๋อนางไปทำเกาหลีเหรอ

อย่างนี้คุณมดเอ็นดูภรรยาของคุณหม่ำจกมกเลยนะครับ
ได้มีการโพสต์ข้อความนะครับคอมเมนต์ที่มีคนมาบอกว่า

พร้อมกับแคปชั่นนะครับบอกว่าก็ยอมรับว่าไปศัลยกรรมมาจริง
เพราะตนก็อยากสวยแต่คนเราเนี่ยดวงไม่เหมือนกัน

และตนอาจจะไม่โชคดีเหมือนคนอื่นที่ทำแล้วสวยขึ้น
แต่ก็ช่างเถอะขอบคุณนะที่ช่วยดูแลหนังหน้าให้
นี่เขาว่าอย่างนั้นนะครับเขาสงสารเขาเนอะ

อะ นะฮะส่วนอีกมุมหนึ่งนะครับไม่หรอก

ลูกสาวของคุณมดเนี่ยก็บอกว่าไม่อยาก
อะกาศมันหนาว
คนแบบนี้เนี่ยเห็นดีที่สุดก็คือตัวเอง
ไม่เคยยินดีกับใครทั้งนั้นตนเองโดนมาเยอะแล้ว
ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าคนอื่นจะมายุ่งมากเรื่องอะไร

ก็แหมคนเราจะ ความ

สุภาพ โถน้ำ คนสุภาพ สุภาพกว่า แต่จริงๆก็ไม่เห็น
ไม่ใช่หรอกเขาติดนิสัยจากเธอไง เออต้องเป็นพิธีกรดีเด่นไง เหรอ
ใช่ไม่ใช่นี่นี่เขาต้องพูดว่านี่นี่เขาบอกเขาบอกเลยว่า
หมามันคงเข้าไปขี้ในปากคนนึงคอมเมนต์ เออเออเออเออ นะ
อุจจาระ เบรกสิ เบรกหรือยังล่ะ ช่วงหน้าอ้ำอธิชาติชนะคดีแล้วเธอ สิบเอ็ด
ล้าน ยังไง ก็ที่ตอนนั้นเป็นดาราดีๆไม่ชอบไปเป็นผู้จัดไงเธอ
เหรอ เออเออ เออก็โดนโกงไงเธอ ทำไมห่าว อืมอะมา
ลูกคุณพี่หนุ่มด้วยนะคะ อันนี้เป็นของอลินอรันบ้างบอก อ่า
เด็ก แฝด ลินนี่ inner แรงมากๆแสดงออกทางสีหน้าเมื่อคุณพ่อคุณแม่เขาพาออกไปเที่ยว
ก็เรียกว่าฉายแววความน่ารักเพิ่มขึ้นทุกวันนะคะสำหรับน้องอลิน ลูกสาวของคุณแม่โอปอล
แล้วก็คุณพ่อโอ๊คนะคะที่ล่าสุดเนี่ยก็มีคำพูดน่ารักออกมาเรียกเสียงหัวเราะ
แล้วก็รอยยิ้มจากแฟนคลับรุ่นใหญ่แล้วก็ยังมี inner การแสดงออกทางสีหน้าด้วยนะคะ
ของสาวน้อยคนนี้ก็ไม่ธรรมดาทีเดียวทำเอาหลายคนถึงกับต้องใจละลายไปพร้อมกันเลย
ล่าสุดค่ะคุณแม่โอปอก็โพสต์ภาพครอบครัวอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาโดยที่คุณแม่ก็อุ้มน้องอลินเนี่ยนะคะ
ส่วนคุณพ่อก็อุ้มน้องอลันขณะไปเที่ยววันพ่อพร้อมกับข้อความประกอบว่าวันนี้พี่อลินสนุกมาก
แล้วดูหน้าอลินน่ะดูอลินทำหน้างานนี้คอมเมนต์จากแฟนคลับของคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องแฝดนี่โอ้บอกเลยว่า inner น้องอรินนี่ได้คุณแม่มาเต็มๆเลยนะ คะ ใช่ เด็กผู้
เหมือนเนอะ เหมือนแม่ทุกอย่างเลย เขาเลี้ยงลูกน่ารักมาก น่ารัก
เขาบอกเลยบอกว่าขออย่าอย่าพูดจาแบบอย่างนี้

กุ๊บกิ๊บก็เป็นคนที่ซอฟต์ไปเลยนะ พูด

ทุกวันนี้กุ๊บกิ๊บเสียงอย่างเงี้ยซอฟ
เหมือนแบบซอฟต์บอกทำไม

ตอนนี้เป่าเป่าจำหมดทุกคำเลยจำแล้วแบบจำพฤติกรรมแม่ด้วยแล้วผมแล้วจะบอกให้นะแต่ผ มผมกล้าพูดอย่างหนึ่งเลยว่า สุดท้ายแล้วเนี่ย เด็กมันจะเป็นไปตามอืม
ที่เขาเป็นเองเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเวลาที่เขาจะไปฟังเพื่อน

เดี๋ยวต้องออกไปเจอโลกข้างนอก มายูเนี่ยเมื่อก่อนนะ
เออแบบอย่าไปพูดคำหยาบเนี่ยสุดท้ายนะพอไปโรงเรียน

เพื่อนพูด ไอ้นู่นไอ้นี่ เขา จะมีคำพูดแปลกๆกลับมา โกรธป๊าป๊าแล้วนะอย่างเมื่อวานเนี่ยมาเนี่ยโกรธป๊าป๊า ถ้าป๊า มีคำ พูดอะไรแปลกๆกลับมา บ้าน ไหมพี่ อะไรบ้างเช่น
ป๊าไม่พูดครับมายูจะไม่รักหรอป๊า มายูไม่รักกันนะอะไรอย่าง อ๋อเห รอ โอ้
เงี้ยคือ เออเขาจะมีคำพูดมีอะไรแบบ อะไรอย่างเงี้ย เขาก็ไปอยู่ในสังคมของเขา อืมเนาะอันนี้เขาอาจจะเรียนแบบบุคลิกของพ่อแม่มาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ผู้หญิงอะแต่ผู้หญิง
เหมือนแม่เลย เหมือน แม่ เหมือนแม่เลยส่วน เด็กผู้ชายเหมือน พ่อ เนอะเมื่อกี้ทำหน้า มอง บนทำหน้า มองบนอะไรอย่างเงี้ย หน้าตรงหน้าตาหนูก็น่ารักเนี่ย น่ารัก มากเลย

อืม นี่ดูสิมองบน จริง

เหมือนกับลูกชมพู่เขาบอกอารมณ์ก็ไม่เหมือนกันนะ

เขาบอกจะมีคนหนึ่งที่แบบอารมณ์จะเสีย

สายฟ้าดูอารมณ์ดีดูขี้เล่นตลอดเวลาเลยอะ

ใช่ไหมแล้วเวลาที่เขามาอัดรายการเขาเอาลูกเข้ามาด้วยเหรอ

รัก เนาะอะ โอ้ยรักหลาน

คุณจตุรงค์ลูกสาวขายออกแล้ว คุณใบเฟิร์น

คืออย่างนี้แฟนของใบเฟิร์นก็ชื่อว่าเคนฮาเซกาวะ

ก็หน้าตาดีอยู่ เออเคนนะคือคือ
พี่ลงเนี่ยจตุรงค์ก็ห่วงลูกสาวมากเลย
เขาบอกเลยว่าลูกของตัวเองเนี่ย
ก็ยอมรับนะมาคุยเรื่องแต่งงานบ้างเหมือนกัน

หรือว่ากำลังรวบรวมเงินอยู่ก็ไม่รู้นะก็ไม่เห็นมีการขึ้นยอกยื่นข้อเสนอมานะครับ
แล้วก็ยังไม่ได้มีการมาสู่ขอแบบจริงจัง
ก็ฝากลูกสาวไปบอกแล้วที่มีเงินสองล้านเมื่อไหร่ให้มาคุยกันนะครับ

ก็มองว่าสองล้านเนี่ยเป็นการการันตีว่าลูกสาวเนี่ยจะไม่ลำบาก
สุดท้ายแล้วไอ้เงินนี้เขาต้องคืนกลับไปที่ลูกอยู่ดี

คอยรับส่งสาวใบเฟิร์นนะครับเวลาไปทำงานดึก

อื ม ว่างั้น นะฮะ

แต่ว่าแกก็เรียกไปเล่นอย่างนั้นแหละสองล้านอะ

เพราะว่าเป็นคุณพ่อแล้วไง ลูกสาว ไม่

ห่วงลูกอะจริง ดูดิทำไม

วันหนึ่งแบบว่า เนาะ จริงๆเหรออยากให้ลูกเป็นทอมจริงเหรอ เนี่ยดูสิเห็นไหม ห่วง ลูกสาว จริง จริงไม่จริงหรอก

เมื่อก่อนก็พูดครับครับอยู่นะเดี๋ยวนี้เป็นค่าอีกแล้ว
เอ้า เห็นไหมนิสัย
อ้าวคุณอ้ำอธิชาติ
ตอนนั้นตั้งแต่ทำ ละครไง

เคยเปิดบริษัทกันก็โดนโกงไปเกือบหมดเลย

ชนะคดีฟ้องร้องกันมานานหลายปี

ความจริงชัดเจนแล้วในที่สุดนะฮะสารชั้นต้นได้พิพากษา
ให้คุณอ้ำอธิชาติชนะคู่กรณี

เอาจริงก็ยังไม่ได้คืนมาสักบาทนึงนะ

ผมฟ้องไปสามคดีได้สู้กันไปตามข้อเท็จจริง

ตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคมแล้วครับ

ทางนั้นต้องชดใช้เงินให้ผมเนี่ย

ตัดสินจากศาลจังหวัดตลิ่งชันเนี่ย
ระหว่างบริษัทหกฮานุมานของคุณอ้ำ

เคยมีการไก่เกลี่ยกันแล้วเหตุผลใครก็เหตุผลของมัน

สรุปทางนั้นได้แสดงเจตนาที่จะจ่ายเงินให้เราแล้วใช่ไหม
ยังไม่มีการติดต่อมาเลย อ๋อ

ก็ยืดระยะมันก็ยังมีสิทธิโอกาส

ส่วนนักแสดงบางคนที่ยังไม่ได้เงินเนี่ย

แต่คือดาราก็คือจากที่เคยตกลงไว้เคยได้เท่าไหร่
มันก็ยังไม่ได้เพราะเนื่องจากว่าเงินก้อนมันไปแล้ว

วันนี้ไปกันก่อนจริงๆนะฮะสวัสดี ครับ สวัสดีค่ะ